จากเรื่องของโจรขโมยทองมาดูโจรขโมยรถบ้างค่ะแต่ขโมยแบบซึ่งซึ่งหน้า ครับ
มีคนมาติดต่ออ้าวพี่เดี๋ยวติดต่อขอดูรถมันต้องดูของจริง
ว่าสภาพรถเป็นยังไงพอนัดดูรถพอขึ้นรถลองรถสตาร์ทรถไปเลยค่ะ
ไปเฉยเลยคุณผู้ชมลองดูวงจรปิดหน่อยค่ะ
โอ้โหมาเนียนแต่ตอนไปไปแนบเลยนะฮะ
คุณไปเฉยเลยตอนแรกไปบอกเจ้าของรถเขาว่า
เดี๋ยวเอากุญแจนะมาลองดูเพราะว่าต้องไปสตาร์ทไปดูรถหน่อย
สภาพรถมันเป็นยังไงเขาก็เอาให้
พอขึ้นรถได้มากันสองคนนะคุณผู้ชมค่ะ
คนนึงเนี่ยขึ้นรถสตาร์ทรถแล้ว
อีกคนนึงทำทียืนดูคุยนู่นคุยนี่
ส่วนพี่ผู้หญิงท่านนั้นคือผู้เสียหายเป็นเจ้าของรถนั่นแหละค่ะ
พี่ผู้หญิงยังยิ้มอยู่เลยกะว่าเดี๋ยวมีลูกค้าแล้วนะ
ได้แล้วขายได้แล้วฉันขายดาวประกาศขายดาวผ่านเฟซบุ๊

อีกคนก็ขับสิคะถอยหลังแล้วฟื๊บไปอย่างรวดเร็ว

นี่แหละค่ะกล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้จับภาพไว้ได้เลย
ผู้ชายสองคนนี้เนี่ยทำทีมาขอซื้อรถเป็นรถ

ประกาศขายดาวไว้ในเพจเฟซบุ๊คกลุ่มระยองราคาสองแสนห้า
วันเกิดเหตุคุณผู้ชมที่โดนขโมยเมื่อวานนี้เองนั่นแหละ
แล้วโจรสองคนเนี่ยบอกลักษณะนิดนึงก็แล้วกัน

อีกคนนึงค่อนข้างท้วมตัวไม่ได้สูงเท่าไหร่นะคะ
มาขอดูรถที่บ้านเธออยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะ
ตอนนั้นอย่างที่บอกเธออยู่กับลูกอ่อนเพียงลำพังสองคนเพราะสามีไปทำงาน
โอ้ยจังหวะแป๊บเดียวจะหันไปปิดประตูเท่านั้นแหละเอารถไปเฉยเลย

ตอนนี้เธอไม่อยากได้รถคืนนะคุณ
สิ่งที่เธอบอกอยากได้ถ้าจับโจรได้ไปฟังค่ะ
ให้เปิดดูรถ ใช่เป็นคนดีค่ะเอากุญแจรถให้เขาเขาก็บอกผมขอแค่เปิดฝากระโปรงรถแล้วเล่ม ใบซื้อขายกันอะหนูเอาไว้ในรถคันนี้แล้วหนูก็หยิบคันนี้เอาออกมาแล้วถือไว้เขาก็บอกขอดูหน่อยได้ไหมขอขอดูเฉยๆเออเราก็โอเคให้ดูลูกหลับใน

มากเลยอะบ้านเรามันไม่กล้าทำอะ ความแค้น
มากมากค่ะไม่อยากตังค์ไม่อยากได้ไม่อยากได้เงินไม่อยากได้รถแล้วถ้าจับได้ตอนนี้ตายคาตีนเลย ได้ยินไหมคะไม่อยากได้รถนะคะและไม่อยากได้เงินคืนนะคะ
ถ้าจับได้ขอให้คาบาทาไปเลยค่ะเธอบอกแบบนี้นะคะ

พูดตรงเลยนะฮะ ใช่ค่ะตรงค่ะเมื่อกี้ได้ยินกันแล้ว
คนเป็นสามีล่ะว่ายังไงคุณรังศรีบอกโอ้โหผมแปลกใจตั้งแต่แรกแล้ว
ก่อนเกิดเหตุวันหนึ่งมีการโทรศัพท์มาบอกให้ผม
เอารถขับไปให้ที่สัตหีบชนบุรี
ผมก็เลยบอกว่าพี่ถ้าพี่อยากได้พี่มาดูรถที่บ้านก็แล้วกัน

ผิดสังเกตคือแม้มาตอนค่ำซะด้วย
เรียกแกรปเข้ามาส่งแล้วก็รถเก่ามาก
คิดว่าคงมาดูลาดเหลาไว้ก่อนครั้งนั้น

ภรรยาเนี่ยอยู่บ้านตามลำพังกับลูกน้อย
ตำรวจชุดสืบสวนสพนิคมพัฒนา
มาเก็บหลักฐานเรียบร้อยไล่กล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี
ถ้าเกิดว่าใครมีเบาะแสว่าเป็นรถ

อีซูซูมิวเอ็กซ์สีขาวเป็นรุ่นปี สองพัน

ป้ายทะเบียนจังหวัดพยาวแจ้งตำรวจด้วยนะคะ